มาดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนฮะ
มีเหตุสลดใจหนุ่มวัยรุ่นอายุประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปี

กระโดดน้ำตุ้มเขาเป็นคนชาวน้ำ

แต่ว่ารอบนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

กระโดดจากเรือลงแม่น้ำเจ้าพญา
ไม่ไม่น่าเป็นไรแต่ข้างล่างมีต่อไม้
แล้วเขาไม่รู้กระโดดเอาหัวพุ่งไปชน
แล้วจมหายเพื่อนก็ไม่รู้
ว่าข้างล่างมีต่อไม้ น็อกเลยฮะ น็อกเหรอคะ
สุดท้ายแล้วต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มางมฮะ
งมมางมไปก่อนจะเจอร่างเจอต่อไม้ก่อน
หนุ่มคนดังกล่าวน่าจะกระโดดไปชนกับต่อไม้
จนกระทั่งบาดเจ็บและจมน้ำตาย
เหตุเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกอีกที
ริมเจ้าพญาในพื้นที่ของหมู่สิบสองตำบล
คลองตะเคียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมาจากร่วมกระตันยู
ค้นโหสองชั่วโมงนะค้นหาสองชั่วโมงกว่า
สุดท้ายนำร่างขึ้นมาได้ผู้เคาะร้ายคือนายกระหนก
ปานุไทยอายุสิบแปดปีนำขึ้นมาได้ฮะ
สภาพศพเนี่ยปากหน้ามีร่องรอยบาดแผลชัดเจน
เฉพาะครึ่งล่างของใบหน้าจมูกกับปากนะฮะ
มีสภาพเขียวช้ำเลือดยังไหลซิบซึม
ออกมาจากบริเวณปากชัดเจนมากจริง
ออกัสแก้วบุญเรืองออกัสนี่เป็นเพื่อนของกระหนก
บอกว่าตอนนั้นทุกคนมีหลายคน
คนกำลังเล่นน้ำอยู่ริมเจ้าพญา
ส่วนหนึ่งอยู่บนบกอยู่บนฝั่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ในเรือ

กระหนกกระโดดดิ่งพุ่งลงไป
พุ่งลงไปเอาศีรษะลงไปที่น้ำฮะ

เพื่อนก็คิดว่าไอ้หนกมันแกล้ง

หายไปประมาณสองนาทีสามนาทีสี่นาที

จากนั้นเฮ้ยดูมาดูไปไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติ
ไม่น่าจะใช่การแกล้งของกระหนกอีกแล้ว
เพื่อนก็อยากข้างบนพยายามจะดำน้ำลงไป
เท่าที่ศักยภาพการว่ายน้ำเนี่ยจะสามารถทำได้
หาไม่เจอหาเพื่อนก็คือหากระหนกไม่เจอ
เพื่อนบนฝั่งก็ลงน้ำแล้วหาไม่เจอเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาพยายามจะงมค้นหาสองชั่วโมงกว่า
จึงสามารถนำร่างของกนกขึ้นมาได้

เจ้าหน้าที่เดินไปคือดำไปดำมาไปคำเจอต่อ

มันอยู่ในนั้นได้ยังไงไม่รู้ไม่มีใครรู้
แต่พิกัดที่ไปเจอต่อคือพิกัดเดียวกับที่กระหนกดิ่งตัวลงไป

ก็เลยสันนิษฐานว่าวินาทีที่กระหนกเนี่ยกระโดดจากบนขอบเรือ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นตอไม้พอดิบพอดีกระหนกเอาหน้าไปฟาดค่ะ
ตายเลยเหรอไม่พอเอาหน้าไปฟาดแล้ว
มันเหมือนกับมันเจ็บมันมึนแล้วมันจม
จมแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สุดท้ายแล้วก็จมลงไปในน้ำนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ไปนำร่างกู้ร่างขึ้นมา
ตอนนี้ก็มีการนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามต่อไป

ติเหตุแปลว่าเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
นี่ขนาดว่ายน้ำแข็งนะ ใช่ นะคะ ไม่คาดคิดจริงๆ นะฮะ